ดูอีกหนึ่งเรื่องเหตุมันเกิดแค่ขับรถจักรยานยนต์ปาดหน้ากันนะครับ

หนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุก็เป็นอดีตดาราดังด้วยนะครับ
เมื่อสมัยก่อนก็เป็นยุค เก้าสิบ คือเราอะทัน
อยากรู้แล้วอยากรู้แล้ว
ดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตอนสักตีสี่ของวันศุกร์ที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาคือนายอนุรักษ์หรือว่ากายเพิ่มวิชาอายุ ยี่สิบสี่ ปี

คุณพีรพลจันทรากาศ
คนนี้คือบอยเนี่ยเป็นอดีตดาราดังตอนนี้อายุสี่สิบเก้าแล้ว
ถนนทางด้านของชายหาดที่บางแสน
แซงหน้ารถเก๋งของเขามา
จากนั้นก็ขับปาดกันไปปาดกันมาแหม่
เริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้ว

แถวห้างสรรพสินค้าแหลมทองที่บางแสนเนี่ย
นายอนุรักษ์คว้ามีดลงจากรถเก๋ง

ก็คือนายธนกฤษแทร่หลาย
แล้วก็นายสุริยาปิ่นขุนทศ
นั่งซ้อนมาบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ผ่านไปไม่ถึงวันตำรวจจับกลุ่มได้ทั้งสองคน
ครับก็คนที่แทงกับผู้ร่วมมือนะครับ

เอาภาพปิดเอาไว้แบบนี้นะครับนะฮะ
แต่รับสารภาพว่าใช้มีดแทงจริง

สาเหตุเพราะว่าขับรถปาดหน้ากันไปมา

คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และร่วมกันพกพาอาวุธ

แล้วก็นำตัวไปฝากขังต่อสาร

หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ย

ก็เรื่องโก๊จ๋าปานาโก
นะครับยุคนั้นก็มีเพื่อนดาราม

รุ่นเดียวกันกับคุณบอยนะครับ

สักพักหนึ่งก็ไปแสดงละครโทรทัศน์เอง

ก็ไม่สำเร็จไม่สำเร็จแล้วก็จนกระทั่ง

ฮะแล้วก็เนี่ยล่าสุดข่าวที่เห็นก็คือเนี่ย
มาก่อเหตุแบบนี้กับเพื่อนก็กลายเป็น